กลับไปนิดเดียวนะก่อนอันนี้เพื่อนบอกว่า
ก่อนที่คุณแตงโมจะตกเธอไปนั่ง
เพื่อไปปัสสาวะท้ายเรือ แล้วก็พลัดตกน้ำไปนะฮะ ค่ะ
ล่าสุดคุณหญิงหมอออกมาเปิดเผยนะครับว่า
ถ้ามันมีการปัสสาวะจริงไอ้แผ่นอนามัยมันต้องมีกฎยูเรีย
ที่ออกมาจากปัสสาวะที่ติดอยู่ที่แผ่นอนามัยใช่ไหม
แต่ว่าจากการตรวจสอบล่าสุดในกระเพาะปัสสาวะปัสสาวะไม่ได้เต็มกระเพาะ
แล้วในแผ่นอนามัยก็ไม่ได้มีกฎยูเรียอยู่
นั่นพอจะสรุปได้ว่าคุณแตงโมไม่ได้ปัสสาวะที่ท้ายเรือนะคุณผู้ชม
อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เปิดเผย
หลังจากที่มีการผ่าชนะสูตรร่างคุณตังโมรอบ๒
โดยพูดถึงประเด็นหลักฐานชิ้นสำคัญก็คือ
แผ่นผ้าอนามัยที่คุณแตงโมใส่ในวันที่เกิดเหตุกับชุดบอดี้สูตร
ซึ่งสามารถตรวจพิสูจน์ได้ว่าคุณแตงโมได้ไปปัสสาวะก่อน
ที่จะประสบอุบัติเหตุตกลงไปหรือไม่
โดยในวันแถลงข่าวผลการชนสูตรรอบ
คุณหญิงหมอจะพูดถึงประเด็นการปัสสาวะด้วย
แต่ว่าพูดแค่ว่าตรวจกระเพาะปัสสาวะแล้วพบว่าน้ำไม่เต็ม
แต่ไม่ได้สามารถบอกได้ว่าแตงโมนั้นได้ไปฉี่หรือไม่
แต่ว่าล่าสุดคุณหญิงหมอครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลใหม่บอกว่า
คุณหมอนิติเวชตำรวจได้ทำการตรวจหายูเรียบนแผ่นผ้าอนามัย
เพื่อพิสูจน์ว่ามันมีคราบปัสสาวะอยู่ใช่หรือไม่
ซึ่งผลการตรวจล่าสุดพบว่าไม่พบคราบยูเรียบนแผ่นผ้าอนามัย
หลักฐานนี้คุณหมอบอกว่ามันชี้ชัดและพอจะสรุปได้ในเบื้องต้นว่า
คุณแตงโมไม่ได้เดินไปฉี่ท้ายเรือตามที่แก๊งบนเรือสปีดโบ๊ทกล่าวอ้าง
อันนี้ผลนิติวิทยาศาสตร์มันสามารถตอบได้
ถึงแม้ใครจะพูดอย่างไรก็ตามอันนี้ตอบได้แบบนี้ก่อนนะครับ
ทางด้านของนายชนบทสุภาษีอดีตผู้พิพากษาซึ่ง
เคยออกมาระบุว่าคดีคุณแตงโมเป็นคดีฆาตกรรม
ล่าสุดนะฮะมีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับผลการตรวจปัสสาวะระบุว่า
ที่ให้การแตงโมเดินไปปัสสาวะท้ายเรือและพัดตกน้ำ
จึงขัดกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
คำให้การของพยานบุคคลซึ่งอยู่บนเรือ
จึงเป็นพิรุษขาดน้ำหนักในการรับฟัง
ซึ่งจะมีผลต่อการรับฟังพยานหลักฐานของศาล
ในการพิจารณาคดีนะครับเรื่องนี้
ความจริงใกล้ปรากฏย้ำอีกครั้งว่าความจริงใกล้ปรากฏนะครับ ค่ะ
ส่วนประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของผลชนสูตรน้ำในตาของคุณแตงโม
นี่ถือว่าเป็นประเด็นใหม่ล่าสุด
และหลายคนจับตามองว่าน้ำในตามันเกี่ยวอะไรแล้วมันจะมีผลอะไร
ผลจากการชนสูตรรอบสองเกี่ยวกับน้ำในตาของคุณตังโม
จะทำให้คดีพลิกไปเลยหรือเปล่า
จากการที่แจ้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องของประมาท
จะกลายเป็นคดีแบบอื่นหรือเปล่า
กวนบนเรือมีหนาวผลแหลบ
น้ำในลูกตาของแตงโมเบื้องต้นหลุดออกมาแล้ว
รอแถลงข่าวพร้อมกับเลือดที่พี่เต้เจอ
ส่วนข้อความนี้ค่ะเป็นของเพจดาวแปดแฉก
ระบุว่าน้ำในลูกตาจากในตาแตงโมนิดา
มัดกวนสปีดโบ๊ท
มัดยังไงมัดเรื่องอะไร
น้ำในตามันเกี่ยวข้องยังไง ค่ะ
นี่เป็นผลผลชนสูตรเนี่ยเดี๋ยวรอแถลงอีกครั้ง
แต่นี่คือลักษณะของการที่เขาได้รับรายงานข่าวมาเบื้องต้นแบบนี้นะคะ
ก็เลยมองไปว่าเอ๊ะหรือคดีมันจะพลิก

พลิกจากเรื่องของการประมาทเป็นเรื่องฆาตกรรมหรือเปล่า

ยังไม่ได้ตัดสินออกมานะคะเรื่องนี้
ชาวเน็ตเข้าไปอ่านแล้วช่วงนี้
การคอมเมนต์การแสดงความคิดเห็นเนี่ย
ถ้าเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตของคุณแตงโม

มันจะพลิกไปพลิกมาแบบนี้แหละ

แต่เรื่องอาจจะขมวดปมไปเรื่อยอันนี้

บางคนบอกกฎแห่งกรรมมีจริง

ใช่ค่ะอีกคนนึงพาคุณผู้ชม
ไปดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยที่เขาเชื่อเหมือนกันว่าผลแลบจากน้ำในตาของร่างคุณแตงโมเนี่ย
อาจจะพลิกคดีเป็นฆาตกรรมหรือไม่อย่างไรก็คือทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ทนายรณรงค์มีการนำเรื่องนี้ไปปรึกษาไปพูดคุยกับหมอหมูค่ะ อาจารย์หมอนิติเวชคนดังแห่งมสวนะคะ
แต่กลายเป็นว่าหมอหมูมีการเปิดประเด็นใหม่นะครับ
พูดไปถึงเรื่องของก้อนเลือด
ก้อนเลือดที่ขาของคุณแตงโมเนี่ยอาจจะบอกอะไรบางอย่าง
ได้เหมือนกันทั้งสองท่านนี้เขาคุยกันยังไงพาคุณ
ไปชมค่ะ เอ้ยพี่หมูผลผลใน
ตาของศพมันบอกอะไรได้บ้างอะพี่หมูผลน้ำในตาผลลูก
ตาของศพอะมันบอกอะไรได้บ้าง เห็นมันมีเพจปล่อยข่าวบอก อ๋อน้ำในลูกตา

พลิกคดีนี้ได้ คือคือมันก็ตรวจเหมือนกับตรวจปัสสาวะตรวจอื่นๆเนี่ยแหละฮะเพียงแต่ว่าน้ำในลูกตาเนี่ยมันมีข้อดีกว่าคือมันจะไม่ถูกรบกวนแค่นี้ฮะที่มีงานวิจัยแล้วทำกันเยอะๆนะก็จะเป็นตรวจเรื่องแอลกอฮอล์ น้ำในลูกตาแต่มันมีประเด็นใหม่ อ๋อ แอลกอฮอล์อืม
อาจารย์ผมเลยนะอาจารย์ผู้ใหญ่แล้วแกเกษียณแล้วแกก็โทรมา
แกบอกว่าเนี่ยแกแปลกใจว่าทำไมสื่อไม่เล่นประเด็นนี้
อาจารย์พรทิพย์แกออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย
มีให้สัมภาษณ์สื่อแล้วแกพูดชัดเจนอยู่ประโยคนึง

แกบอกว่ามันมีคอตเลือด
คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือก้อนเลือด

เป็นก้อนเลือดเนี่ยติดอยู่ที่บาดแผล
เราก็เลยถามอาจารย์คนที่โทรมาใช่ไหม

มันก็กลายเป็นมี clotted ได้แกบอกไม่ได้ คือถ้ามันลงไปในน้ำแล้วเกิดบาดแผลเนี่ยเลือดมันก็ไหลออก
หมดมันไม่เป็นก้อนหรอก อันนี้

เขามีการอัดคลิปขณะพูดคุยกับหมอหมู
หรือรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธนะคะ
เพื่อสอบถามถึงเรื่องของการตรวจน้ำในตา

แล้วก็จะสามารถพลิกคดีเป็นฆาตกรรมได้หรือไม่อย่างไร
ซึ่งทางหมอหมูคิดว่าผลน้ำในตาเนี่ยก็ไม่น่าจะพลิกคดีได้
แต่บังเอิญมีอาจารย์หมอผู้ใหญ่
เชี่ยวชาญด้านเลือดจากโรงพยาบาลรามา

ให้ความเห็นอย่างที่ได้ฟังกันไปในคลิป
เรื่องของเมื่อสักครู่นี้หมอพูดถึงก้อนเลือดที่บาดแผล

เนื่องจากเลือดเนี่ยไม่สามารถแข็งตัวในน้ำได้
หมายความว่าถ้ามีบาดแผลในน้ำเนี่ย

ฉะนั้นต้องมีบาดแผลก่อนลงน้ำ

เพื่อให้เลือดในแข็งตัวจับกันเป็นก้อน

อย่างไรก็ตามยังไม่มีการแถลงถึงเรื่องนี้
ชัดๆนะคะว่าก้อนเลือดที่แผลมีจริงหรือไม่อย่างไร
ต้องไปถามคุณหญิงหมอพรทิพย์ที่พูดเรื่องนี้
แล้วเดี๋ยวจะต้องไปรอความชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ถึงประเด็นนี้ที่มีการตั้งข้อสังเกตกันขึ้นมาค่ะ

แสดงว่าแผลมันเกิดขึ้นก่อนที่จะตกลงไปในน้ำ

เพราะว่าเลือดมันจะไปแข็งตัวในน้ำได้อย่างไร
ตามหลักของทางการแพทย์ที่เขาได้อธิบายเอาไว้ นะ ใช่ค่ะ